กกตได้มีมติในการประชุมเมื่อวานเนี่ยนะครับ
แล้วก็สั่งให้มีการนับคะแนนใหม่
และสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่

เป็นกรณีที่ เกิดจากการ ผู้มาแสดงตนมาใช้สิทธิ์
กับ จำนวน บัตรที่ใช้ไปในการลงคะแนนไม่ตรงกัน
อาจจะมีเหตุความไม่สุจริต
และเที่ยงธรรมซึ่งเกิดจากการร้องเรียนที่ที่ถามเมื่อกี้นะครับ
ซึ่งตรงนั้นนะครับมันอาจจะเลือกตั้งทั้งเขตก็ได้
ที่ท่านบอกว่าบัตรไม่ตรงกัน

คือนี่แหละคือว่ามันไม่ได้หายไปไหน

มันไม่ได้มีการเหมือนกับว่ามีการไม่โปร่งใส
ที่มีการสั่งให้นับคะแนนใหม่
หรือสั่งเลือกตั้งใหม่ในหน่วยนั้นก็
เป็นรายงานจากคณะกรรมการเขต
แล้วก็มีหมายเหตุว่าเกิดอะไรขึ้น

ถ้าอธิบายได้อาจก็สั่งยุติเรื่อง
ถ้าอธิบายไม่ได้ก็สั่งให้มีการนับคะแนนใหม่
หรือเลือกตั้งใหม่ในหน่วยนั้น
ผลรวมคะแนนก็คือบัตรดีบัตรเสีย

ถ้าสามตัวเลขตรงกันเนี่ย
ก็เขาก็ไม่เขย่ง
บ้านเมืองไม่สงบเรียบร้อยมาทุกคนก็ช่วยกันรับผิดชอบกันแล้วกัน นะดีไหม นะ วุ่นวายหมดแล้วเนี่ยมันกำลังดีอยู่เรียบร้อยอยู่ก็จะให้มันไม่ดีขึ้นไปอีก นะ ผมก็ขอพูดอีกครั้งหนึ่ง
การสืบทอดของผมไม่ใช่ไม่ใช่ นี่คือการเป็น
แต่ที่ท่านต้องการกันก็มีการเลือกตั้งก็ว่ากัน
ไปแล้วผมไม่ได้เกี่ยวข้อง ผมไปสั่งได้
ถามผมเรื่องนี้เรื่องโน้นเรื่องฟ้องเรื่องฟ้องไม่เกี่ยวกับผม ถ้าผมถูกฟ้องอะไรผมก็จะตอบท่านไม่เกี่ยวกับผมนะยังไม่เกี่ยวกับท่านเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าวันนี้จะเรียกว่ามีความคืบหน้า

เรื่องของการสั่งนับคะแนนใหม่แล้วก็จะมีการเลือกตั้งใหม่นะคะ
ซึ่งจะมีผลมากน้อยแค่ไหนกับการเลือกตั้ง

แต่ทีนี้ของที่รอหลังจากที่มีการแถลงคะแนนอย่างเป็นทางการ
ฉันอาจจะใช้คำผิดนะคะแถลงคะแนนร้อยเปอร์เซ็นต์ออกมาแล้ว
อันนี้ที่รอกันอยู่แล้วเหมือนกึ่งจะเรียกศูนยากาศก็ไม่เชิงนะคะ
คือเรื่องของสูตรในการคำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อนะคะ
คือก่อนหน้านี้ก็มีการถกเถียงกันนะคะ
สำหรับคนที่อ่านกฎหมายแล้วก็คิดออกมาได้ตัวเลขไม่เท่ากัน
สรุปให้ฟังคร่าวอย่างที่เคยบอกคุณผู้ชมไปก่อนหน้านี้นะคะ
ก็คือว่าสูตรที่ไทยรัฐทีวีนะคะทีม ที่ทำหน้าที่รายงานการเลือกตั้งเนี่ยนะคะ
ใช้สูตรที่มีการสอบทานกันกับทางกรกตนะคะ
ได้ออกมา ยี่สิบเจ็ด พักก็จะมีพักเล็กหลายพักทีเดียวที่ได้หนึ่งที่นั่ง
ในขณะที่นักวิชาการอีกหลายค่ายหลายท่าน
และก็รวมถึงบางส่วนมีเสื้อของพักการเมืองอย่างเช่นอาจารย์ปิยบุตรหรืออาจารย์สมชัยก็แล้วแต่นะคะ
ออกมาได้สิบหกพัก ซึ่ง ทางด้านนี้เนี่ยมีนักวิชาการหลายหลายต่อหลายท่านเลยนะคะ
ที่ออกมาในทางเดียวกันที่เป็น สิบหก พัก
แต่ทีนี้ไม่ว่าฝั่งไทยรัฐทีวีที่สอบทานกับกรกต.
กับอีกฝั่งหนึ่งที่ออกมาได้จำนวนพักไม่เท่ากันเนี่ยคือ
สองกลุ่มนี้ก็ยังไม่มีใครทราบว่าตัวเองถูกหรือผิด
เพราะว่าไม่ได้มีอำนาจในการชี้คนที่มีอำนาจในการชี้คือกรกต.
วันนี้นักข่าวสายกรกตนะคะไปก็กะว่าจะได้รับการยืนยันเรื่องสูตรใช่ไหมคะ
ตกลงใช้อันไหนกันแน่มันก็มีข่าวกระเซ็นกระสายออกมา
ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าใช้ใช้คำพูดผิดหรือถูกนะคะ
ว่าตกลงสูตรยังไม่รู้ว่าจะใช้อันไหน
หรือสูตรต้องรู้แล้วเพราะว่ามันมีตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่ใช่มาเลือกสูตรกันตอนได้ผลการเลือกตั้งคะแนนดิบออกมา
เพียงแต่ว่ายังไม่ได้คำนวณออกมาเป็นที่นั่งหรือเปล่า

วันนี้ท่านนี้ค่ะท่านรองเลขานะคะท่านรองแสวงบุญมี
รองเลขาธิการกรกตนะคะท่านออกมา
แต่ว่าก็จะมาพูดเรื่องของการนับคะแนนกับการเลือกตั้งใหม่
ยังไม่ได้พูดเรื่องสูตรนะคะแล้วก็ ทางรายการเนี่ย
ได้ขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านนะคะแต่ว่าท่านไม่สะดวกมา
ในระหว่างรายการเราจะขอโทรศัพท์สัมภาษณ์
เพื่อให้ท่านได้โฟนอินเข้ามานะคะ
ว่าตกลงปัญหาคาใจของพี่น้องเนี่ยตกลงไปถึงไหนกันแล้ว

แต่ได้ข่าวว่าอาจจะไปออกอีกสถานีหนึ่งนะคะ

เพราะว่าประชาชนได้รับข้อมูลทั้งนั้น
แต่สำหรับในรายการวันนี้เราจะคุยกันกับ
อาจารย์จากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ
รองศาสตราจารย์ดรยุทธพรอิสระชัย

เพราะอาจารย์มีสูตรตั้งรัฐบาลหลายสูตร

ใช่เพราะว่าทุกอย่างอยู่ที่คะแนนและการคิดคะแนน

ใช่ไหมคะอาจารย์เอาเบื้องต้นแบบนี้ก่อนนะคะ
เรียนถามแบบนี้อาจารย์อยู่ค่ายที่คิดได้ยี่สิบเจ็ดพักการเมือง
อาจารย์อยู่ค่ายที่คิดได้สิบหกพักการเมืองค่ะ
เป็นว่าไม่อยู่ค่ายไหนดีกว่าแต่รู้ว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไร
แล้วก็ชี้ให้เห็นได้ว่าแต่ละค่ายเขาคิดยังไง
ถึงทำให้ออกมาเป็นอย่างนี้เขาตีความมันยังไง

คือความเข้าใจที่เราต้องเข้าใจให้ตรงกันก่อนคือว่า
จริงแล้วสูตรการคิดสอสอบัญชีรายชื่อต้องมีอยู่แล้ว

เมื่อวานอาจารย์ประพันธ์นายกวิก็ออกมาบอกบอกว่า
มันต้องมีอยู่แล้วสิมันไม่ใช่มาเลือกตอนหลัง
มันมีอยู่แล้วไปขอดูก็ได้
ก่อนหน้านี้ในการร่างรัฐธรรมนูล

มันจะต้องมีการทดสอบทดลองอะไรกันก่อนเรียบร้อย
นะแล้วก็จึงมาแปลจากบรรดาสูตรคณิตศาสตร์เหล่านั้น

ก่อนที่จะมีเรื่องของกฎหมายฉบับนี้ออกมา

วันนี้ยังไม่ชัดเจนว่ากรกตจะเอายังไงอะไรแบบไหน

ใช่นั่นสิจริงแล้วเนี่ยมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปด

คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะมาตรา
ยี่สิบแปดเนี่ยมีอยู่ด้วยกันแปดอนุนะครับหรือ
แต่คราวนี้ปัญหามันมีอยู่ที่วงเล็บสี่กับวงเล็บเจ็ดแค่นั้น

แต่ต้องไม่ยากนะ ไม่ยากสิฟังง่าย

คือเอาจำนวนคะแนนเสียงที่ทุกพักการเมือง
ซึ่งส่งบัญชีรายชื่อทั้งหมดมารวมกัน
และหารด้วยจำนวนสอสอทั้งสภาคือ
ร้อย นะเราก็จะได้ตัวเลขขึ้นมาชุดหนึ่งอืม
ไอ้ที่เขาคำนวณออกมาแล้ว เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆ
เอากลมว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะ

ซึ่งส่งบัญชีรายชื่อได้มาวางไว้แล้วเอา เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน หาร
พอหารออกมาก็จะได้จำนวนคณิตศาสตร์ออกมา
ตัวเลขหนึ่งที่เราเรียกว่าสอสอพึงจะมี
พอได้สอสอเพิ่งจะมีก็กลับไปดูครับว่าพักนั้นเนี่ย

ก็จะเป็นจำนวนผลต่างซึ่งผลต่างตรงนี้
ก็คือสอสอบัญชีรายชื่อที่ได้รับ
แต่ถ้าพักไหนที่มีสอสอแบบแบ่งเขต
เกินสสเพิ่งจะมีแล้วจบไม่ต้องไปคุยอะไรกับเขาแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็จะดูเฉพาะพรรค
ซึ่งเขายังได้ส่วนต่างตรงนี้อยู่ นะฮะก็เอามาดูไล่เรียงนะฮะคราวนี้พอมาไล่เรียงตรงนี้มันเกิดปัญหาแล้วครับ นะฮะในสูตรที่หนึ่งอ่าเอาสูตรยี่สิบเจ็ดพรรคก่อนนะ ฮะสูตรยี่สิบเจ็ดพรรคเขาบอกว่าเอาจำนวนตัวเลขเหล่านี้ อ่า ค่ะ อ่า
ซึ่งมันก็มีทั้งทศนิยมอะไรด้วยต่างเนี่ยนะครับ

เจ็ดสิบห้า เนี่ยเขาก็มาเทียบบรรยัติไตรยาง
เพราะมันเกินสอสอแบบบัญชีรายชื่อ

พอเทียบบรรยัตยางเพื่อปรับให้มันเหลือ หนึ่งร้อยห้า
ก็ปรากฏว่ามันมีพักเล็กที่จะได้มาด้วยพักละหนึ่งหนึ่ง
อันนี้คือความต่างมันเกิดขึ้นจุดนี้

กฎหมายเขียนบอกว่าให้เอาจำนวนเต็มไปเติมก่อนไม่ใช่เหรอ
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเอามาเข้าบรรยัตยาง

แต่ไม่ใช่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เกินเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะ ค่ะ

พอเข้าบรรยัตรยางปุ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่าพักเล็กก็จะไม่ได้
ก็จะได้อยู่เพียงแค่สิบหกพักโดยประมาณ
อันนี้คือความต่างคือจะทำอะไรก่อนแค่นั้นแหละ
จะเอาไปเติมจำนวนเต็มก่อนแล้วมาเทียบบรรยัตรยาง
หรือเอาบรรยัตยางคิดก่อนแล้วค่อยไปเติมจำนวนเต็ม

อาจารยุทธพรพูดมาหรือว่าที่คุณผู้ชมอ่านข่าว
บางท่านที่พูดผ่านสื่อต่างแล้วคุณผู้ชมยังนึกภาพไม่ออก
ไม่เข้าใจไม่เป็นไรค่ะคืออันนี้ก็ครั้งแรกของทุกคนเหมือนกัน
ที่มาเจอสูตรแบบนี้ในการได้สอสอ
คืออย่างน้อยในรอบวงที่เราจำการเลือกตั้งของประเทศไทยได้
เราเราไม่ต้องเคยเจอปัญหาแบบนี้เพราะมันก็คะแนนตรงไปตรงมา
ถูกครับเพราะครั้งนี้ใช้ระบบจัดสรรปันส่วนผสมมันมีความซับซ้อนมากเกินไป
แล้วก็คะแนนต่างมันขยับขึ้นลงได้ตลอด
แล้วสิ่งที่ขยับตรงนี้ขยับได้หนึ่งปี
สสบัญชีรายชื่อเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยได้หนึ่งปี
แม้กระทั่งล่าสุดที่กตสั่งให้นับคะแนนใหม่
แล้วก็เลือกตั้งใหม่เนี่ยห้าหกแห่งเนี่ยนะครับ

ในการเลือกตั้งใหม่ในการนับคะแนนใหม่ว่าจะออกมาอย่างไร
เพราะว่าในการเลือกตั้งเราเรียกเลือกตั้งซ่อมใช่ไหมอาจาร

เลือกตั้งซ้ำ ที่จะเกิดขึ้นได้ตลอดหนึ่งปี
แปลว่าคนที่ได้สอสอบัญชีรายชื่อของพรรคที่เขาเข้าออกออกเนี่ยคือ

แต่ทีนี้มันสามารถจะแย้งกันได้

เป็นสูตรที่ได้สิบหกพักเข้าสภาหรือสูตรที่ได้ยี่สิบเจ็ดพักเข้าสภา
มันเลยงัดกันอยู่และคนที่วินิจฉัยคือกรกตนี่ถึงเป็นสาเหตุ
ว่าทำไมเราต้องรอกรกตเพราะเป็นผู้ใช้กฎหมาย
เป็นคนชี้ซึ่งอย่างที่เราบอกตั้งแต่ต้นรายการนะ
อาจารย์สูตรต้องมีอยู่แล้วคือข่าวก็ออกมาบอกว่าก็กรกตก็ไปเสนอ
แล้วก็ผ่านกรทคือคนร่างรัฐธรรมนูล

ถูก ขั้นตอนถูกเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เพิ่งเกิดตอนนี้
ไม่ใช่มันเกิดตอนนี้ครับในตอนเขาร่างกฎหมายมีอยู่แล้ว
ก็เลยไม่แน่ใจว่าตอนนี้ที่เราไปถามกรกตเราไปกดดันกรกตนี่เราเข้าใจผิดกันป่ะคะ
ก็อันนี้กรกตเขาก็มีสิทธิ์ที่เขายังไม่ตอบ
เพราะเขาก็ต้องบอกว่าเขาต้องวินิจฉัยในฐานะผู้ใช้กฎหมาย
แล้วก็เขาก็ต้องรอดูตัวเลขสุดท้ายที่มันนิ่งหรืออะไรต่าง
เพราะก่อนหน้านี้มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นมาแล้วกับเรื่องบัตรเขย่งบ้าง

อันนี้คือก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขานะครับ
อาจารย์มีการวิเคราะห์ไปถึงนะคะ
ว่าถ้ามันออกมาได้สิบหกพักกับยี่สิบเจ็ดพัก

คำว่ามีพวกคือก็มีคนที่สามารถจะใช้คำอธิบายเพื่อคิดให้ได้สิบหกพรรค
แล้วก็มีคำอธิบายที่ใช้ได้ ยี่สิบเจ็ด พรรค ถูกต้อง

คำถามคือว่าเรื่องนี้อาจารยุทธพรคิดเหมือนท่านอื่นไหมคะ
ว่ายาวไปจบที่สารรัฐมนูล

มีโอกาสเพราะว่าเมื่อกตประกาศรับรองผล
จะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่
ก็ยังสามารถที่จะมีการร้องต่อสารรัฐธรรมนูลได้

ปัญหาก็คือมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ในวงเล็บ สี่ กับวงเล็บเจ็ดเนี่ย
ซึ่งเป็นปัญหาเพราะว่าไม่ได้เขียนว่า
ตกลงต้องทำอะไรก่อนอะไรไงฮะที่ชัดเจน

สูตรคำนวณมันไม่ต่างกันหรอกระหว่างสองสูตรนี้

จะต้องทำอะไรก่อนเมื่อจะเทียบบรรยัติไตรยางศ์

หรือเอาจำนวนเต็มไปเติมก่อนแล้วค่อยมาเทียบ

อาจารย์แต่ถ้าแต่ถ้าสมมุติเราไม่ได้รอกรกตเผยสูตรออกมาเนี่ยนะคะ
เวลาเราอ่านเราอ่านตัวหนังสือในกฎหมายฉบับเดียวกัน

คือเวลาเราอ่านมันตีความได้ต่างกันจริงเหรออาจารย์

หรือขออนุญาตนะคะหรือพยายามเขาเรียกอะไรตีความเข้าข้างตัวเองกัน

ตีความได้หลากหลายเพราะกฎหมายไม่ได้เขียนว่าต้องทำอะไรก่อนหลัง

คือปัญหาครับเพราะว่าในอนุสี่เนี่ยหรือวงเล็บสี่เนี่ย
วงเล็บสี่เนี่ยบอกว่าเมื่อได้คำนวณจำนวนมาแล้วเนี่ย
ให้เอาจำนวนเต็มไปเติมก่อนถ้าไม่ครบหนึ่งร้อยห้าสิบคน
ก็ให้พักการเมืองที่ได้เสียงมากที่สุดได้รับจัดสรรไป
ให้คำนวณปรับตามบัญญัติไตรยาง

อาจารย์ในในวันที่เก้าพฤษภาคมเราต้องได้ตัวเลขสสเพื่อที่จะเปิดสภา

ที่ได้ตัวเลขสอสอคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่นั่งในสภาเพื่อเปิดสภาใช่ไหมคะ
คำถามคือต่อให้กรกตแถลงสูตรออกมาตอนนี้ตอนนี้

แต่ว่ากว่าจะไปถึงเก้าพฤษภาคมเนี่ย
มันจะทำให้เก้าพฤษภาคมยังประกาศไม่ได้ได้ไหมอาจารย์

ถ้าตามกฎหมายแล้วไม่จำเป็นต้องประกาศในวันที่เก้าก็ได้นะครับ

เพราะว่าในกฎหมายเนี่ยบอกเอาไว้ว่า หกสิบ วันนับแต่วันเลือกตั้งซึ่ง
จะไปตกประมาณ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมเพราะเราเลือกตั้งกัน ยี่สิบสี่ มีนา
เพราะว่าในรัฐธรรมนูลได้เขียนเอาไว้ว่า
เมื่อกฎหมายประกอบร่ำนูนนะครับสี่ฉบับเนี่ย

คือกฎหมายสสกฎหมายสวกฎหมายพักการเมืองกฎหมายกรกตเนี่ย
ให้นับไปหนึ่งร้อยห้าสิบวันให้จัดการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จ
ซึ่งประเด็นนี้เคยเป็นที่ถกเถียงกันในช่วงปีใหม่กันมาทีนึงแล้ว
ว่าตกลง หนึ่งร้อยห้าสิบ วันแค่ไหนเพียงใด

ใช่ใช่อาจารย์เอาเก้าพฤษภาไปเถอะ อันนั่นแหละ
ใช่เดี๋ยวมันหลายปัญหารออยู่

แต่ถ้าเก้าพฤษภาถูกขั้นด้วยการร้องศาล
เรื่องของการคิดสอสอบัญชีรายชื่อเนี่ย

เพราะกรกตเขายังไม่ได้ประกาศไงก็ต้องร้อย

หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่ในเวลานั้น

แล้วค่อยไปร้องกัน ครับ แล้วนี่เป็นปัญหานะ อ๋อคือ

ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ตัวเลขออกมาก็ตามแต่ถ้าเผยสูตรแล้วมันรู้นี่ว่าสิบหกพรรคยี่สิบเจ็ดพรรคใครได้เข้าใครไม่ได้เข้า
ก็ร้องสารได้ไหม ร้องไม่ได้ครับเพราะยังไม่มีผลการเลือกตั้งออกมา

กรกตท่านออกมาสมมุติว่าวันนี้ออกมาบอก
ในเรื่องว่าใช้สูตรอะไร ก็เป็นความเห็นนะ ค่ะ
ยังไม่ได้เป็นผลตัวเลขนะ อันนี้คือปัญหานะครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าตัวเลขในวันที่เก้าพฤษภา
เราไม่รู้ว่าจะรับรองผลร้อยหรือเก้าสิบห้า

ก่อนจะเข้ามาคำนวณสอสอบัญชีรายชื่ออีกทีหนึ่ง
จะเกิดความซับซ้อนมากขึ้นมาอีก
ตอนนี้เราเถียงกันมาตราร้อยยี่สิบแปด ของกฎหมายเลือกตั้งสส ใช่
ย้อนกลับไปใช้วิธีคิดในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
ซึ่งนั่นหมายว่าอีกห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าไหลตามมาทีหลังเนี่ย
สอสอบัญชีรายชื่อจะมีการขยับปรับเปลี่ยนได้อีกเช่นเดียวกัน
อาจารย์ถ้าเราเราจะนึกแบบเร็วนะคะ
คือลักษณะการจะเปิดสภาได้ไม่ได้การได้สอสอ เท่าไหร่เนี่ยมัน
มีการเลือกตั้งครั้งไหนที่มันที่มันมันยากแบบรอบนี้ไหมคะ?

เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเราใช้ระบบการเลือกตั้งที่มันไม่ซับซ้อนมาก
ถ้าในอดีตไม่มีสอสอบัญชีรายชื่ออันนี้ยิ่งง่ายเลย
ก็คือสอสอแบ่งเขตมานะครับประกาศรับรองผลอะไรต่าง

พอตั้งแต่ปีสี่สิบเรามีบัตรสองใบ
ใบหนึ่งแบ่งเขตใบหนึ่งบัญชีรายชื่อก็ไม่ได้ยาก
ก็แยกกันคำนวณแล้วก็ไม่ได้มีส่วนที่มาคาบเกี่ยวกันอยู่แล้ว
ก็เช่นเดียวกันนะพอมา หกสิบ นี่แหละ
ปัญหาก็คือว่ากาบัตรใบเดียวเอามาคำนวณสองครั้งนี่แหละ
แล้ววิธีการคำนวณมันซับซ้อน นะ ค่ะ
และเมื่อคำนวณออกมาแล้วเผอิญว่าสองคั่วการเมือง
คะแนนเสียงปริ่มน้ำไงอันนี้ก็คือปัญหาใหญ่ครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้จริงแล้วพี่น้องนักข่าว
แต่ว่าก็ยังไม่ได้ว่าตกลงสูตรเป็นสูตรแบบไหนกันแน่
เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมจำได้ภายในสัปดาห์นี้
แต่ว่าเอาล่ะไม่ทราบอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ

ท่านรองแสวงบุญมีรองเลขากรกตนะคะ

เรื่องอื่นก็ยังอยากจะได้ความชัดเจนอยู่
เดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อ
ว่าสมมุติได้สิบหกพัก

แต่เข้าไปคำถามคือ
รัฐบาลจะเป็นแบบไหนการเมืองไทยจะเป็นอย่างไรสักครู่ค่ะ
คือจริงๆตรงนั้นเองเป็นเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่ง

ซึ่งเราก็จะเห็นว่าโดยลักษณะของกิจกรรม

ซึ่งจะต่างจากการใช้โซเชียล
ในบางรูปแบบที่เน้นในเรื่องของเนื้อหาสาระ
แต่ในเรื่องของของลักษณะแบบนั้นเนี่ยจริงๆนะมองบางมุมเนี่ย
มันอาจจะเป็น เป็น กิจกรรมหนึ่ง

ในการจะแสดงออกถึงความไม่พอใจ
หรือบางคนก็อาจจะเรียกว่าเหมือนความขัดแย้งก็ได้
ซึ่งตรงนี้เองก็สังคมก็ต้องพิจารณานะครับ
เพราะปกติแล้วเนี่ย การ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย
จะ เป็นประเด็นใดขึ้นมาส่วนใหญ่
เราก็จะพูดคุยกันด้วยเนื้อหาสาระเป็นหลักนะไม่ใช่
ไม่ใช่ไปทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์อย่างเดียว
นั่นนั่นก็คงเป็นเป็นรูปแบบหนึ่ง

ผมว่าสังคมเองก็คงเข้าใจนะตรงกัน
แล้วคงไม่ได้คล้อยตามหรอกว่าว่ามันจะต้องเป็นอย่างไร
นะครับ แล้วก็ให้ความสนใจไว้ระดับหนึ่งครับ
ในทางกฎหมายสามารถล่ารายชื่อปลดผบทบเนี่ยมันทำได้ไหมคะ เออในทาง

เนี่ย ในช่วงหนึ่งเนี่ย
บางช่วงจะค่อนข้างกินเวลาอยู่แล้ว
ตัวผมเองยังยังเพิ่งให้ปากคำในฐานะพยานไป
ในหลายเคสหลายกรณีปี ห้าแปด เหมือนกันนะครับ
แต่ในเรื่องของกระบวนการชั้นสอบสวน

แต่ตัวคดีนั้นไม่ใช่คดีพักการเมืองนะรู้สึกเป็นคดีบุคคล
จะทำอะไรก็ตามหรือมีประเด็นไหนเกิดขึ้นก็ตาม
เนี่ย จะ กล่าวถึงคสชตลอดเลย นะครับซึ่ง
ซึ่งจริงอยากจะให้พี่น้องประชาชนต้องต้องแยกแยะจริง
ว่ามันมันเกี่ยวข้องกันจริงหรือคือจะไปเหมารวมเอาแต่ความรู้สึกของตัวเองนั้นคงไม่ได้ ค่ะ
ที่ท่านโฆษกวินไทยท่านอธิบายก็มีอยู่สองเรื่องหลักที่เรานำมาให้ฟังบางส่วนนะคะ
คือจริงเราก็ต้องยอมรับว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยคำพูดของพบทบ.
ที่เป็นข่าวก็เป็นข่าวใหญ่มากจริงนะคะในการในการในการพูดของท่าน
แล้วก็รวมถึงคดีคุณธนทรก็มาซ้อนอีกนะคะก็เป็นข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่ง
ตอนแรกก็สองข่าวนี้แหละค่ะที่ทำให้เรื่องของการทวงถามกรกตหายไปเลยค่ะ
คือกินพื้นที่จนคนลืมทวงกรกตไปเลยแต่ว่าวันนี้ก็กลับมาอีกครั้ง
เพราะว่ามันยังเป็นเรื่องต่อเนื่องอยู่ต่อให้มีข่าวอื่นปล่อยออกมากินพื้นที่ไป
ยังไงเรื่องกรกตยังเป็นเรื่องหลักนะคะเพราะว่าเรื่องอื่นมันเป็นเรื่องแบบ
มันคู่ขนานไปได้แต่ว่าเรื่องนี้คือเส้นเรื่องหลักเลยว่าตกลงแล้วคะแนนออกมาแล้ว
ไปคิดเป็นที่นั่งแล้วไปจัดตั้งรัฐบาล

อาจารย์มีคนวิเคราะห์เอาไว้บอกว่าคือต่อให้แบบ
แล้วก็จะมีการเปิดสภาเลือกนายกต่างรัฐบาลใดคือ

อาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ครับถ้าสุดท้ายเนี่ยกระบวนการต่างเนี่ย
ในเรื่องของการบอกสูตรออกมาของกรกตนะฮะ
แล้วก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องของผลได้ผลเสียของคั่วการเมือง
กำลังจัดตั้งรัฐบาลอยู่นะอาจจะทำให้การเมืองก็พลิกผัน
ก็คือเก้าพฤษภาคงจะมีการประกาศรับรองผล
หลังจากนั้นจะว่ายังไงจะมีการไปร้องอะไรต่าง

บัญชีรายชื่อก็อาจจะเกิดขึ้นเวลานั้น
หรือว่าอาจจะมีการเลือกตั้งใหม่ในระบบแบ่งเขตเลือกตั้ง

ซึ่งณเวลานั้นจะกลายเป็นเรื่องใบแดงละ

ใบแดงใบเหลืองใบส้มใบดำนะ

แต่ว่าถ้าเป็นใบแดงอันนั้นก็ต้องไปสู่สารดีกา

พอเลือกตั้งใหม่อย่างที่เราคุยเมื่อสักครู่ครับ
บัญชีรายชื่อก็จะขยับขึ้นขยับลงอีก
เพราะว่าคะแนนทุกคะแนนในเขตเลือกตั้งถูกถอดออกหมด

ก็ส่งผลต่อคะแนนบัญชีรายชื่อในหนึ่งปีขยับได้ตลอด
ชั้นการคิดในสูตรมันเนื่องจากมันยากด้วย
ใช่ไหมคะมันเวลาขยับทีขยับแต่ละทีนะยากยากกกตนะ
คือคนอื่นยากอยู่แล้วแต่กรกตจะยากสุด
ก็แน่นอนในฐานะกรรมการหนีไม่พ้นหรอกฮะ
จะต้องถูกวิจารณ์เนี่ยหนีไม่พ้นแน่นอนนะครับ
อาจารย์คะคืออย่างอย่างดิฉันเนี่ยชาวบ้านอย่างดิฉันเนี่ยนะคะ
ก็จะสงสัยเรื่องของเอ๊ะทำไมตัวเลขมันออกมาเยอะ
ทำไมตัวเลขไม่เท่ากันทำไมตัวเลขอย่างนั้นทำไมตัวเลขอย่างนี้

อาจารย์รัฐศาสตร์คือภาพการเมืองตอนนี้เนี่ย
ถ้าสมมุติอาจารย์ตั้งคำถามกับกรกต.
อาจารย์คิดว่ากรกตท่านควรจะชี้แจงอะไรบ้าง
เอาสักสามเรื่องสำคัญสุดตอนนี้ก็ได้ค่ะ
สุดเลยหนึ่งคือสูตรคำนวณบัญชีรายชื่อ

เพราะว่าบัญชีรายชื่อครั้งนี้ต้องบอกว่าส่งผลเยอะนะฮะ
ทำไมสิ่งเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
เพราะว่าสอสอบัญชีรายชื่อนั้น๑๕๐คนนะ
เกือบครึ่งหนึ่งของสสทั้งสภานะครับ
สในส่วนของแบ่งเขตเลือกตั้งสามร้อยห้าสิบคน
นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ ค่ะ
ของแบ่งเขตเลือกตั้งเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นส่วนที่จะชี้ขาดการเมืองได้

อันที่สองก็คือว่าตัวเลขที่ไม่ตรงกันทั้งหลายเนี่ยบัตรเขย่งบ้าง
จำนวนผู้ใช้สิทธิ์จำนวนบัตรอะไรต่างที่ไม่ตรงกันต่าง

ส่วนอันที่สามก็คือว่าเรื่องของกระบวนการในการประกาศรับรองผลเนี่ย

แล้วสิ่งที่กรกตเตรียมการในการที่จะแก้ไขต่างนั้นเนี่ยคืออะไรบ้าง
นะอันนี้คือสิ่งสำคัญ สาม เรื่องด่วนเลยที่กกตต้องพิจารณาครับ
อาจารย์คิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะในส่วนของการทำงานของกกตเนี่ย ส่วนไหน
ส่วนไหนที่น่าจะให้น้ำหนักมากที่สุด
กรกตอาจจะต้องใส่ใจในเรื่องนี้มากเป็นพิเศษสำหรับการเลือกตั้งรอบนี้ไหมคะ?
ผมคิดว่าการบริหารจัดการการเลือกตั้งทั้งหมดในภาพรวมเลยฮะ
เพราะว่าหลายเรื่องมันเป็นปัญหาเยอะเหมือนกันเช่นกรณีบัตรนิวซีแลนด์

เพราะมันหลายเรื่องไงกรณีบัตรนิวซีแลนด์เนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับค่ะ
เรื่องของที่หน่วยเลือกตั้งถูกไหมฮะ
แต่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการไปเบิกเอกสารล่าช้าอะไรต่างเหล่านี้
ตรงนี้ก็ต้องทำให้ชัดเจนว่ามันเกิดปัญหาขึ้นอะไรอย่างไร
หรือว่าในแง่ของการบริหารจัดการการเลือกตั้งในระดับพื้นที่
ก็มีปัญหาบัตรเขย่งออกมาเนี่ยนะมันคืออะไรยังไงนะเกิดขึ้นเพราะอะไร
เพราะวันนี้บัตรเขย่งถ้าออกมาตามข่าวคือมีแค่เก้าใบ
ถ้าตามจริงรู้ว่าเกิดปัญหาที่หน่วยไหนยังไง
เพราะการนับคะแนนครั้งนี้ไม่ได้นับรวมกันที่เขตเลือกตั้ง
นับแยกรายหน่วยเพราะฉะนั้นเมื่อเอาคะแนนมาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าปัญหา

คือจริงเรื่องบัตรเขย่งอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่

มันอาจจะผิดพลาดเล็กน้อยจากบุคคลเหนื่อยล้าอะไรอย่างนี้นะคะ

ได้ ต้องอธิบาย เพียงแต่ว่าต้องอธิบาย
แล้วก็ต้องสามารถแสดงให้สังคมเห็นว่า

นะครับ เอ๊ะอาจารย์ตอนที่ตอนที่มีรัฐธรรมนูญออกมา
แล้วกฎหมายประกอบประกาศสี่ฉบับเพื่อเตรียมเลือกตั้งแล้ว

ว่าเราจะมาเจอเงื่อนแบบนี้อย่างทุกวันนี้แน่

ก็มีการวิภาควิจารณ์เรื่องระบบการเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนผสมมาตั้งแต่ต้น
ว่าระบบนี้เป็นระบบที่มันอาจจะนำให้เกิดปัญหาตามมาภายหลัง
หรือว่าอาจจะเป็นระบบที่ทำให้เกิดเรื่องความซับซ้อน
การไม่สะท้อนถึงเจตจำนงอันแท้จริงของพี่น้องประชาชนอะไรต่างเหล่านี้
เคยมีการคุยกันตั้งแต่ตอนรัฐธรรมนูลแล้วครับ
ตอนนั้นที่วาดภาพกันไว้ว่าอาจจะเกิดปัญหาคิดไหมคะว่ามันจะมันจะยากอย่างทุกวันนี้
จะไม่คิดว่าซับซ้อนถึงขนาดนี้

เพราะคะแนนเสียงของสองคั่วการเมืองมันปริ่มไปปริ่มมา
แล้วด้วยสูตรคำนวณมันทำให้เกิดการพลิกไปพลิกมาได้ตลอด
วันแรกออกมาสูตรหนึ่งเพื่อไทยเขาบอกเขาสองห้าห้า
วันรุ่งขึ้นออกมาอีกสูตรหนึ่งพลังประชารัฐเขาบอกเขาสองห้าห้า
เนี่ยฮะมันเกิดปัญหาก็เพราะมันก้ำกึ่ง
ถ้าวันนี้เสียงไม่ก้ำกึ่งฝั่งใดฝั่งหนึ่งสาม
ไม่เป็นปัญหาแล้วครับคิดคำนวณออกมา
แล้วมันบวกลบสักสิบที่นั่งเนี่ยไม่ได้ส่งผลไง
อาจารย์ขอนิดนึงที่เสียงมันก้ำกึ่งแบบนี้
อาจารย์คิดว่าอะไรมันเหนือความคาดหมายบ้างคะ

สิ่งที่ทำให้ก้ำกึ่งก็คือตัวระบบเลยล่ะอันที่หนึ่ง

ทำให้คะแนนมันกระจัดกระจายไปยังภาคการเมืองในจำนวนมาก
เพราะฉะนั้นพอกระจัดกระจายไปยังภาคการเมืองจำนวนมากเนี่ย
การเลือกตั้งมันจะไม่มีพรรคไหนที่ได้เสียงเด็ดขาด
ดังนั้นโอกาสที่เสียงจะก้ำกึ่งเป็นไปได้
จริงความก้ำกึ่งแบบนี้คือสิ่งที่ออกแบบตั้งแต่

ในเชิงระบบคราวนี้ในเชิงของการเมืองเฉพาะหน้า
การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งในเชิงยุทธศาสตร์
นะเพราะฉะนั้นพอเป็นการเลือกตั้งในเชิงยุทธศาสตร์เนี่ย
คนก็ไปเลือกในลักษณะที่ว่าอยากจะให้ฝั่งไหนได้จัดตั้งรัฐบาล
ก็พุ่งเป้าไปที่พักการเมืองหลักของฝั่งนั้น ค่ะ
ดังนั้นเสียงก็เลยเทออกไปเป็นสองคั่วการเมืองใหญ่

พรรคซึ่งเขาไม่แสดงท่าทีกลับกลายเป็นพรรคขนาดกลางนะ
แต่พักใหญ่นี่แสดงท่าทีกันจบชัดเจนแล้ว
ว่าใครจะอยู่ด้านไหนใครไม่อยู่กับใครยังไง

เพราะเขารู้ว่านี่คือจุดที่เขาจะชี้ขาดการเมืองได้ไง
ว่าเขาไปรวมฝั่งไหนแล้วฝั่งนั้นมีโอกาสได้เป็นรัฐบาล

ก็เพราะการเลือกตั้งครั้งนี้มันเป็นเชิงยุทธศาสตร์จริง
ค่ะ คุณผู้ชมคะเราพยายามจะติดต่อท่านรองเลขาแสวงนะคะ
แต่ว่าท่านติดธุระนะคะ
แต่จริงก็อยากจะทราบข้อมูลจากทีมท่านด้วยนะคะ
ว่าท่านจะไปออกสื่อสื่อที่ส่วนไหนในช่วงค่ำนี้นะคะ
เพราะว่าจริงแล้วอยากให้ท่านชี้แจงเวทีไหนก็ได้นะคะ

เพราะว่ายังมีกองอยู่เป็นกระตักเลยสำหรับประเด็นกรกต.
ขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามีอีกหนึ่งท่าน
ถ้าคุณผู้ชมจำได้อาจารย์เอกพันธ์เนี่ยนะคะจากมหิดลนะคะ
อาจารย์มาคุยกับเราตั้งแต่ตอนนั้นที่มีปัญหาเรื่องของบัตรผิดเขต
จำได้ไหมคะตอนนั้นใช้เสียงล่วงหน้ากันนะคะ
จากวันนั้นสู่วันนี้เดี๋ยวคุยกับอาจารย์เอกพันธ์อีกหนึ่งท่าน
ว่าในมุมของคนที่มองเรื่องของคะแนนตั้งแต่แรก
อาจารย์คิดว่าอะไรยังเป็นประเด็นคาใจอยู่บ้าง
นอกเหนือจากสูตรยังไม่ออกและสองตัวเลขคะแนนดิบ

ภาคประชาชนเราเคยเชิญโหวตหกสองมาใช่ไหมคะ

แล้วก็ไปถ่ายภาพจากหน่วยนับคะแนนนะคะ
เอาขึ้นไปอันนั้นเข้าไปตรวจสอบได้อีกทางหนึ่งด้วย

ถ้าโชคดีจะได้คุยกับรองเลขากรกตนะคะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับผู้มนวยการ
สถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล

ครับ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
อาจารย์คะค่ายมติชนนี้ก็ได้สูตรออกมา

สำหรับคะแนนร้อยเปอร์เซ็นต์ที่กรกตประกาศนะคะ
ครับครับสักสองวันที่แล้ว
อาจารย์โคธมก็เขียนบทความเรื่องนี้ลงหนังสือพิมพ์ไปเรียบร้อยแล้ว
ของมหิดลเนี่ยรู้สึกว่าสูตรมีปัญหาไหมคะ

ก็เปิดกฎหมายแล้วก็คำนวณตามตามข้อกฎหมายไปเรื่อยนะฮะ
มาตรา เก้าสิบเอ็ด วงเล็บ ห้า ของรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะอาจารย์ของมหิดลได้สิบหกพักใช่ไหมคะ
สิบหกพักครับใช่ครับ
อาจารย์เวลาเราพูดถึงสิบหกพรรคที่คำนวณออกมาได้
ซึ่งจริงแล้วก็มีนักวิชาการจากหลายค่ายนะคะในการ

คือตอนนั้นได้ลองคำนวณอีกแบบ
ที่จะออกไปเป็น ยี่สิบเจ็ด พักด้วยไหมคะ?
ว่าเออมันอาจจะไปอีกแบบนึงก็ได้เหมือนกันนะคะ
มันเป็นไปไม่ได้ครับ
เพราะอันนี้เราคำนวณตามตัวบทกฎหมายที่มันเขียนไว้นะครับ
อาจารย์คะตอนนั้นที่คำนวณกันเนี่ยมีการถกเถียงกันไหมคะ
ว่าคำนวณตามลายลักษณอักษร
หรือต้องคำนึงถึงคำนวณตามเจตนารมณ์ด้วยค่ะ
ตัวตัวเจตนารมณ์มันไม่ได้เขียนไว้ในกฎหมายครับ
เราก็ใช้กฎหมายเป็นหลักก็แล้วกันนะฮะ
ค่ะอาจารย์แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีการพูดถึงวลีตามเจตนารมณ์นะคะ
เอ่อก็ก็อย่าก็อย่าไปพูดครับเพราะว่ามันมันก็จะทำให้ประเด็นมันเปลี่ยนไปนะฮะ อาจารย์ อาจารย์แต่แต่แต่ ขา
อาจารย์แต่คนที่พูดถึงเรื่องเจตนารมณ์เจตนารมณ์
ก็คือคนที่มีบทบาทในเรื่องของกฎหมายที่ร่างออกมานะคะ

เพราะว่าเจตนารมณ์มันไม่ได้อยู่ในกฎหมายครับ
กฎหมายเขียนยังไงทำตามกฎหมายไปเลยครับ
ค่ะอาจารย์อาจารย์มองว่าถ้า
คือเนื่องจากมันมีอยู่สองด้านนะคะ
ก็คือด้านที่คำนวณได้สิบหกพักกับด้านที่คำนวณได้ยี่สิบเจ็ดพัก
อาจารย์คิดว่าคือถึงแม้ว่าคนที่คำนวณได้สิบหกพัก
จะบอกว่าคำนวณตามตัวอักษรของกฎหมายก็แล้ว
แต่ไม่ได้มีสะดุดไม่ได้มีแปลความอะไร
เนี่ยนะคะแต่แต่อีกฝากนึงเขา
เขาก็ย่อมจะมีส่วนได้ส่วนเสีย
อาจารย์ประเมินว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้ากรกตประกาศสูตรจริงออกมาค่ะ

คือบทบาทของคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ หนึ่งคือต้องทำ ตามตัวบทกฎหมายนะฮะอย่างเคร่งครัดนะครับ

สามารถทำตามตัวบทกฎหมายอย่างเคร่งครัดได้
และเป็นที่ยอมรับของคนในสังคมเนี่ยนะครับ
ก็จะเป็นคนที่สามารถจะป้องกันไม่ให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองต่อไปได้
อันนี้เป็นบทบาทที่ไม่ใช่แค่เป็นคนนับคะแนนนะครับ
คุณก็ต้องมีความ ซื่อสัตว์ซื่อตรงกับตัวบทกฎหมายที่ระบุไว้
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ยี่สิบกว่าพรรคเนี่ยผมว่ามัน
กฎหมายไม่ได้ไม่อนุญาตให้ทำอย่างนั้นได้ด้วยซ้ำ
เพราะว่า ขั้นตอนแรกเลยนะครับเวลาเราคำนวณออกมาปุ๊บเนี่ย
ก็คือ คะแนนเสียงที่จะพึงได้เนี่ย

เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกสิบห้า
เสียงนะครับถึงจะได้สสคนเพราะฉะนั้น พรรคใดก็ตามที่ ได้ต่ำกว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกสิบห้า คน
ไม่มีไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับที่นั่งใด

พอจบตรงนั้นมันก็ไม่ต้องไปพูดถึงว่าเจตนารมณ์เขาคือต้องการอะไรนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเจตนารมณ์ต้องการให้ทุกเสียงมาถูกนับหมด
ผมบอกผมพักผมได้ห้าสิบคะแนน
ผมจะเอาสักที่นั่งหนึ่งได้ไหมล่ะใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็มันก็เพี้ยนไปเรื่อยนะครับ

เพราะฉะนั้น อย่าพยายามให้อย่าพยายามไปตีความอะไรให้มัน
ให้มันเพี้ยนไปจากข้อเท็จจริงที่กฎหมายระบุไว้นะครับ
เพราะว่าก็จะเป็น ชนวนทำให้สังคมเนี่ยเกิดความสับสน
แล้วก็ ชนวนของความขัดแย้งต่อไปนะครับ
อาจารย์ค่ะแต่ว่าเวลาพูดถึงคะแนนเสียงเนี่ย
ตามเจตนารมณ์ที่เราได้ยินคือคู่กันมาก็คือว่า
คะแนนเสียงมีความหมายไม่ควรจะให้ตกหล่นไปนะคะ

แต่ว่า ก็ถึงบอกไงสมมติว่าผมมีพรรคผมได้ห้าคะแนนเนี่ย
จะให้ที่นั่งสอสอผมหนึ่งที่นั่งไหมล่ะ
ถูกไหมล่ะครับมันจะมีความหมายแบบไหนครับ
คือทุกพักผมเชื่อว่าทุกภาคการเมืองที่ได้รับคะแนนเสียงเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าพักผมได้มาสักสามพันคะแนน
ว่าโอเคละคราวหน้าเนี่ยผมคงจะต้องทำให้ได้สักเจ็ดหมื่นกว่า
เพื่อที่จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้น
แต่ว่าก็ต้องขอบคุณแต่ละพักได้คะแนนเสียงมาเท่าไหร่
ก็ต้องขอบคุณผู้ที่ลงคะแนนเสียงให้ตัวเองถูกไหมฮะ
อันนั้นก็คือความหมายของคะแนนเสียงที่แต่ละภาคการเมืองได้

ความหมายของของคะแนนเสียงเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นที่นั่งเฉยไง
ความหมายของคะแนนก็ก็เป็น เหมือนกับเจตนารมณ์ของผู้ใช้สิทธิ์ที่มาเลือกพวกคุณ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้ที่นั่งเท่านั้นเองครับ
อาจารย์ค่ะแต่ว่าถ้าถ้าใช้สูตรที่คำนวณออกมาได้เป็นสิบหกพักเนี่ย
อีกเป็นสิบพักที่เขาอยู่ฝากได้ประโยชน์จากการเป็นยี่สิบเจ็ดพักเนี่ย
เขาก็อาจจะรู้สึกได้ว่าไม่เป็นธรรมกับเขานะคะ
เพราะก็มีคนคำนวณออกมาได้ยี่สิบเจ็ดนี่คะอาจารย์
ให้ให้ผมคำนวณให้ได้สักสามสิบไหมล่ะฮะ

คือคืออย่างนี้ครับ สูตรเนี่ยมันเป็นสูตรที่กฎหมายกำหนดไงครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กฎหมายกำหนดมาแล้วคำนวณตามกฎหมายเนี่ยมันได้สิบหกพรรคอะ
คุณจะไปคำนวณให้ได้ยี่สิบเจ็ดพรรคได้ยังไง

อาจารย์อันนี้ดิฉันลอง เผื่อท่านะคะ
ถ้าสูตรที่กรกตประกาศอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ย

แล้วยังไงคะก็กรกตเป็นคนมีอำนาจชี้อะอาจารย์คะ

ผู้ใช้กฎหมายก็ต้องทำตามกฎหมายครับ
ผู้ใช้กฎหมายจะผิดกฎหมายทำผิดกฎหมายเองก็ไม่ได้ครับ
แต่มันเป็นอำนาจกรกตชี้นะคะอาจารย์เอกพันธ์
อำนาจกรกตชี้กรกตใช้อำนาจตามกฎหมายครับ
กรกตไม่สามารถจะใช้อำนาจเกินกว่าที่กฎหมาย
จะระบุให้ใครได้ครับ อืม

คือตอนนี้เนี่ยข่าวการเมืองเนี่ยมันมันถลายไป
ถึงขั้นตอนการคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อนะคะ
แต่ตอนที่เชิญอาจารย์เอกพันธ์มาคุยกัน

เนี่ยคุยกันไหมว่าตกลงแล้วเราจะยอมรับ
คะแนนดิบที่ประกาศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกมา

ภาษีก็ตามกฎหมายเหมือนกัน อืมค่ะ เพราะฉะนั้น
เอ่อก็ก็ต้องรอดูครับว่าเขาจะมีการให้ใบเหลืองใบแดงใบส้มอะไรใบดำอะไรเท่าเท่า
เท่าไหร่นะฮะ ก็ว่ากันไปแต่ว่า ก็คือสูตรพอเสร็จแล้วเนี่ยสูตรคำนวณก็ต้องออกมาแบบนี้ ค่ะ
ให้มันเพี้ยนออกไป คำนวณออกมา

คุณได้มาสามหมื่นคุณจะได้ไปที่นั่งมันเป็นไปไม่

มันไม่มีตักกะใดที่จะสนับสนุนนะฮะ
ตนารมณ์ของกฎหมายก็คงไม่จะทำ คงไม่ได้ทำให้ตรรกะมันเพี้ยนหรอกครับ
เข้าใจค่ะอาจารย์ฟันทงซะยิ่งกว่าประธานกรกตอีกนะ

ความเห็นไหมสำหรับเดี๋ยวสุดท้ายจะต้องเถียงกันแน่เลย
ใช่อย่างที่อาจารย์เอกพันธ์บอกจริงเรายังคาราคาซังเรื่องของ
อันนี้ชุดหนึ่งกับสิบหกพักหรือยี่สิบเจ็ดพักอันนี้สองเรื่องแล้วนะอาจารย์

วันนี้ข้อถกเถียงก็คือว่าจะเอาเจตนารมณ์หรือเอาลายลักษณ์อักษร
คำตอบในทางหลักวิชาการเลยนะครับ
หนึ่งก็คือว่าต้องย้อนกลับไปดูระบบกฎหมายก่อน
แปลว่าอะไรฮะ ก็คือกฎหมายที่ลายลักษณ์อักษรไง
เพราะลายลักษณอักษรต้องมาอันดับที่หนึ่งครับ
ถ้ารายลักษรไม่ชัดจึงไปดูเจตนารมณ์

อันนั้นคงต้องว่านไป
แต่ว่าโดยหลักวิชาการมันเป็นอย่างนี้
แล้วก็นอกจากนี้ในทางข้อเท็จจริง
การที่จะบอกว่าจะทำไงให้คิดทุกคะแนน

วันนี้ถ้าคิดคะแนนในลักษณะที่บอกว่าให้พักเล็กได้ด้วย
ก็จะเกิดคะแนนเสียงฟรีของคนที่ไปเลือกพักใหญ่
เพราะคนที่เลือกพักใหญ่ส่วนหนึ่งจะถูกถ่วงคะแนนมาสำหรับการคำนวณให้พรรคเล็ก
มันก็ตกน้ำอยู่ดีแต่ถ้าคิดคำนวณให้พักใหญ่
จริงอยู่พักเล็กเนี่ยก็อาจจะมีข้อโต้แย้งได้ครับ
ว่าคะแนนเขาตกน้ำแต่คะแนนดังกล่าวนั้นก็ถูกนำมาคิดแล้วไงครับไม่
ไม่ได้ไม่ถูกนำมาคิดนะถูกนำมาคิดได้พักเล็กแล้ว
แต่มันไม่ถึงเกณฑ์ที่เขาจะได้
กรณีคะแนนตกน้ำต้องเป็นกรณีอย่างเช่นรำนูลปี๔๐
ที่บอกว่าในส่วนสอสอแบบบัญชีรายชื่อพักไหน
ได้ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ไม่เอามาคิดอันนี้คะแนนตกน้ำ
หรือกรณีในอดีตที่เราใช้ระบบเสียงข้างมาก
ในระบบแบ่งเขตเลือกตั้งผู้ชนะได้ทั้งหมด
คนแพ้หนึ่งคะแนนก็หายไปหมดเลย
อาจารย์ขอนิดเดียวอันนี้เอาแบบปัจจุบันตอนนี้เลยนะคะ
แต่เวลามันใช้วลีว่าเวลาใช้วลีว่าตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย
คือมันเป็นคำที่เวลาแย้งแล้ว คนที่แย้งวลีนี้เนี่ย

ใช่ก็ที่ผมบอกก็ต้องย้อนไปดูไงฮะ
ถ้าจะใช้เจตนารมณ์เราอยู่ในระบบกฎหมายแบบไหน
อันนี้คือในเชิงหลักการและในข้อเท็จจริงเจตนารมณ์

ถ้าไปให้พักเล็กคะแนนคนนิกาพักใหญ่เขาก็ตกน้ำเหมือนกัน

ไม่ว่าให้ด้านใดด้านหนึ่งมันตกน้ำทั้งนั้น
ถ้าคิดแบบคร่าวนะแต่ถ้าคิดอย่างละเอียดนะครับ
มันไม่มีคะแนนใดตกน้ำเลยเพราะทุกคะแนนถูกเอามาคิดหมด
เพียงแต่ว่าจะถึงในระดับที่ได้หรือไม่ได้เท่านั้นเอง
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ที่คุยกับอาจารยุทธพรเนี่ย
ไม่ยอมให้ไปถึงว่าตั้งรัฐบาลได้กี่สูตรยังนะคะ
เรามาอยู่ที่คะแนนดิบกับสูตรคิดสสบัญชีรายชื่อก่อน
แต่ทีนี้เดี๋ยวสัปดาห์นี้อย่างน้อยมีพรุ่งนี้อีกวันนะคะ
ไม่แน่ใจว่าจะมีข่าวออกมาจากกรกตในลักษณะแบบไหน
แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ออกมากระเซ็นกระสาย
ก็ไม่แน่ใจว่ากรกต ตกผลึกแล้วหรือยัง

วันนี้ขอบคุณอาจารยุทธพรค่ะ สวัสดีครับ
หมดเวลาของรายการค่ะไม่ได้สายกรกตค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวรอท่านว่าอาจจะแถลงจากสื่ออื่น
ภายในค่ำนี้ก็ได้นะคะวันนี้หมดเวลาของรายการ